ปัญหาที่เราจะเริ่มต้นเป็นปัญหาแรก

ก็อยู่ที่ ประมาณ สิบเก้า ปี
โดยเรานับจากเหตุปล้นปืนเมื่อปี สี่เจ็ด
เป็นความขัดแย้งรอบใหม่
ของพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

หรือว่าคนในพื้นที่บางส่วนเรียกว่าเป็นพื้นที่ปาตานี
ปัญหานี้นะคะ ถ้านับจากปี สี่เจ็ด จนถึงปีนี้

และก็ใช้งบประมาณรวมกันเนี่ยนะคะ
อยู่ที่เกือบเกือบห้าแสนล้านบาท
โดยที่เราดูแค่งบประมาณแบบเปิดนะ
มันยังมีหลายๆลักษณะที่ทุ่มงบประมาณลงมา

ความขัดแย้งที่ใต้สุดของประเทศไทย
ดิฉันจะเริ่มจากพรรค ประชาชาติแน่นอน

สำหรับตัวแทนของประชาชน

ผมอยากฟังมุมมองจาก ข้างนอกก่อน
ผมอยากฟังมุมมองว่าเขามองอย่างไร

บางครั้งมุมมองของเรา นะครับ

เชื่อว่า ตัวเองรู้ปัญหาดีที่สุด ครับครับ นี่คือนี่คือปัญหา

แล้วก็มีทีมที่ดูเนื้อหาอีกหนึ่งคน
ในการเกลี่ยเวลาให้ทุกท่านได้พูดใกล้เคียงกัน

แล้วไปต่อเพื่อให้ทุกท่านได้พูดใกล้เคียงกันที่สุด

คืออยากจะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่า

เฉลี่ยคือปีหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่คำถามก็คือว่าทำไมล่ะครับ
จังหวัดในประเทศไทยนะครับ สิบ
จังหวัดที่ยากจนที่สุดของประเทศไทย

ปัตตานีเนี่ยติดอันดับทุกปี
ยะลาเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่ยากจนซ้ำซากใช้ประโยคนี้

เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐนะครับว่า
วิธีการในการแก้ไขปัญหานั้นเนี่ย
รัฐคิดว่าใช้เงินลงไปแล้วตอบโจทย์ได้

ประชาชนต้องการอะไรบอกมาให้หมดนะครับ

ทุ่มลงไปเป็นหมื่นล้าน รวมแล้วเป็นแสนล้าน

เหตุการณ์ไม่สงบต่างๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา

เราไม่รู้ว่าประชาชนต้องการอะไรอย่างแท้จริง
และเราก็กลัวประชาชนมากเกินไป
มันมีความหวาดกลัวที่เรียกว่ากลัวการแบ่งแยกดินแดน
มีความหวาดกลัวที่เรียกว่ากลัวจะประเทศไทยจะสูเออจะมีรัฐอิสระต่าง

ถ้าหากว่าเราให้ประชาชนเขาคิดเขาตัดสินใจ
เขามีโอกาสในการร่วมในการปกครองนะครับ
แล้วก็ให้เขามีที่เราเรียกว่าการกระจายอำนาจนั่นนะนะครับ

จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากประชาชนกับรัฐช่วยกันคิด
ไม่ใช่รัฐเป็นฝ่ายสั่งกำหนดลงไป
แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ คุณจอมขวัญ

ทหารเป็นคนที่มาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้
เกณฑ์มาทั้งประเทศ พูดภาษาใต้ไม่ได้

หน่วยราชการที่ลงไปแต่ละหน่วยเป็นยังไงครับ

คุณจอมขวัญผมลงไปในพื้นที่เองนะ
หน่วยราชการที่ไปอยู่ในสบตเนี่ย
วันๆไม่กล้าออกนอกสบตนะครับ

อาจารย์กำลังจะสรุปว่า รากของปัญหา

ระบบราชการ รัฐราชการ

และมองประชาชนเป็นศัตรู อ่า

คือผมเห็นด้วยกับการตั้งคำถามของคุณจอมขวัญว่า
เราไปต่อด้วยแนวทางการแก้ปัญหาแบบเดิมไม่ได้

ห้าแสนล้านบาท ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้

ปรับที่ หนึ่ง คือปรับเรื่องของเป้าหมาย
ผมอยากให้เราปรับการมองว่าเป้าหมาย
มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสงบแต่เรื่องของสันติภาพ
สันติภาพคือความสงบที่มาพร้อมกับความชอบธรรม
เราต้องเข้าใจว่าหัวใจของปัญหาในชายแดนใต้

ถึงความชอบธรรมของรัฐไทยในการบริหารจัดการพื้นที่

ที่เป็นทั้งความเอ่อเป้าหมายทั้งเรื่องของความสงบ

ควรจะเป็นรัฐบาลพลเรือนไม่ใช่รัฐบาลทหาร
และควรจะสร้างกระบวนการที่ให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วม

ที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
มีส่วนร่วมกับกระบวนการนี้มากขึ้น

คือการมีกรรมาธิการวิสามัญมาติดตามสถานการณ์
แต่สิ่งที่เราคิดว่าสามารถเพิ่มเข้าไปได้

อย่างเช่น การมารับรองข้อตกลงทางสันติภาพ

ส่วนสามเอ่อปรับที่สามนะครับคือปรับวิธีการ

ส่วนที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันจำเป็นต้องมีการปฏิรูป

นะเพื่อให้มันมีสมดุลที่ดีพอในการบริหาร

สภาวะยกเว้นให้มีการทดลอง

ที่นะครับพรรคก้าวไกลเราเสนอความจริงโมเดลของทุกจังหวัดเหมือนกันหมดนะครับก็คือให้มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้ทุกจังหวัดนั้นมีผู้บริหารสูงสุดที่มาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่เพื่อให้คนในพื้นที่นั้นมีอำนาจและมีทรัพยากรเพียงพอในการกำหนดทิศทางการพัฒนาของพื้นที่ตนเองนะครับ ถ้ารวมคำถ้ารวมถ้ารวมคำทั้งหมดที่คุณคุณพริษฐ์พูดมาเนี่ยน่า หัวใจของมันคือพูดถึงความชอบธรรมของรัฐไทยต่อพื้นที่ใช่ไหม
ครับคือ สันติภาพ ใช่ครับคือความสงบบวกความชอบธรรมครับ เรียนสรุปถูกนะ ค่ะ

เรื่องแรกก่อนก็คือว่าเราบริหารแบบวิกฤตใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเคยชิน
ผมว่าต้องปรับเข้าสู่โมเดลใหม่แล้วไม่ใช่วิธีการบริหารโดยใช้กองทัพนำหน้าแบบนี้
ผมเสนอแนวทางว่าในสามจังหวัดเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเลือกผู้ว่า ต้องถึงเวลาที่จะเลือกผู้ว่าราชการของจังหวัดของตัวเอง
แล้วนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับไอ้กฎหมายแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยผมว่ามันมีความผิดปกติ

คือที่บอกว่ามันเก่าเกินไปเพราะว่าปัจจุบันนี้

เวลาอบจหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย

มาจากภาษีล้อเลื่อนภาษีรถยนต์ต่างๆเนี่ยมาจากอบจ.
ในขณะที่เทศบาลกับเอ่ออบต.
เขามาจากภาษีป้ายภาษีที่ดิน

อีกคนหนึ่งอบจไม่มีพื้นที่ดูแล

มีกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทลงมาอีก

จุดเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นการเลือกผู้ว่าอีกปีสองปีเนี่ย

ปีนี้อาจจะต้องมีการหลังเลือกตั้งเสร็จเนี่ยมหาดไทยต้องมานั่งคุยกันจริงจังว่า
เราจะใส่เงินส่วนกลางลงไปเนี่ย พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลักอะไรของเขาบ้าง
เพื่อรองรับวันที่เขาต้องไปหารายได้เข้ามาหาตัวเองได้
เพราะมันต้องเลือกตั้งผู้ว่า ถ้าเดินสูตรนี้นะ เศรษฐกิจในเมืองมันโต อืม
มันเห็นโครงสร้างในอนาคตว่าเป็นเป็นหน้าเป็นหลังยังไง แล้วเลือกตั้งผู้ว่าได้
ผมว่าเศรษฐกิจนี่แหละตัวนำสำหรับสามจังหวัดชายแดนครับไม่ใช่การทหาร
เรียนเข้าใจคุณอรรถวิทย์ถูกไหมว่าถ้าถ้าย้อนกลับไปที่คำถาม
คุณอรรถวิชช์กำลังจะบอกว่า ความเป็นอิสระหรือว่า
หรือหรือต้องสรุปคำไหนว่าปฐวีคิดว่าอะไรคือรากของปัญหา
ผมว่ารากปัญหาต้องให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง
โดยโดยต้องเดินหน้าไปสู่การกระจายอำนาจ ที่เป็นการกระจายอำนาจแบบใหม่นะกระจายอำนาจ อ่า
ไม่ใช่กระจายอำนาจแบบตามกฎหมายแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจปี สี่สิบสอง

คือผมคิดว่า เราต้องทำความเข้าใจพี่น้องประชาชน
ให้เข้าใจเห็นภาพใหญ่ก่อนว่า
สาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยด้วยนะ
มันต้องมีรากของการเกิดปัญหา

เพราะอย่าลืมว่า สิบเก้า ปีที่ผ่านมามันสะสมหมักหมมหลายสิ่งหลายอย่างที่ทับซ้อนไว้เยอะมาก
ผมอยากจะปูให้เห็นภาพก่อนว่าเรื่องนี้เกิดมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด
มกรามีการปล้นปืนเกิดขึ้น
แล้วก็สิ่งที่รู้สึกท้าทายความรู้สึกของประชาชน
ประโยคที่ว่านั่นคือโจรกระจอก
และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเดือนมีนา
คุณสมชายนีละไพจิตรถูกอุ้มหายตัวไป

เกิดเหตุการณ์ที่กือเซะที่มีพี่น้องประชาชน
และต่อเนื่องมาถึงปีถึงเดือนตุลาคมปี สี่แปด
เกิดเหตุการณ์ตากใบ ที่ทำให้มีการเสียชีวิต แปดสิบห้า คน

เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
เมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนำไปสู่การใช้กฎหมายที่ไม่ปกติเกิดขึ้น
และมีการกล่าวหาว่ามีกระบวนการแบ่งแยกดินแดนเกิดขึ้น

ว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย งบประมาณต่างๆ
หน่วยงานรัฐโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงลงเข้าไป
เมื่อมีงบลงเข้าไป เงินลงไปการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น ค่ะ
การค้าของเถื่อนเกิดขึ้น ของผิดกฎหมายเกิดขึ้น
เวลาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมา
เท่าที่ผมผมไปคุกคีกับพี่น้องเนี่ยสามวันสามคืน
สิ่งที่ผมได้รับคือแน่นอนทุกคนต้องการแก้ปัญหา
แต่การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นการแก้ปัญหา

มันเป็นวิถีชีวิตของเขาแต่คุณจะไปขุดสระให้เขา

เมื่อประชาชนต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐณขณะนั้น
ก็กลับมองว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม
ในขณะที่เขาบอกเขาคือประชาชนประชาชนปกติที่ไม่เห็นด้วย

ผมจำได้ ในยุคที่ในหลวงรัชกาลที่
ท่านท่านเคยตัดไว้ว่าการแก้ปัญหาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
นั่นคือต้องเข้าใจ เข้าถึงพัฒนา
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เข้าใจเลย

แต่อยู่ๆคุณอยากจะพัฒนาอย่างเดียว
เพราะมีการทุจริตกินเปอร์เซ็นต์คอร์รัปชันเกิดขึ้น

ถ้าสมมุติว่าเรารับรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร
เราตอบสนองเขาเราเข้าใจเขาเราพัฒนาเขา
ผมเชื่อว่าความยอมรับของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่รัฐ

แต่วันนี้นิดเดียวนะฮะวันนี้ประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐมีช่องว่าง
ทั้งสามจังหวัดที่ผมไปนั่งล้อมวงคุยกัน

กลับกลายเป็นว่าไปผลักเขาไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม

คุณหมอกำลังจะบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากความไม่เป็นธรรม
อันนี้สรุปถูก ไหม คืออ่า

แต่แต่ว่า รากมาจากนั้นนะเดี๋ยวเพราะ และ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะกลับมาถึงวิธีการแก้ปัญหา

คือ อะเชิญคุณชินวรค่ะ รากปัญหา

ผมอยากเรียนว่า

เพียงแต่วิเคราะห์ว่าอะไรคือรากของปัญหา

แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ได้ศึกษาเรื่องนี้

รากปัญหามันอยู่ที่ค่านิยมวัฒนธรรม
ศาสนาและประวัติศาสตร์นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
พรรคประชาธิปัตย์ตอนสมัยท่านชวนหลีกภัยเนี่ย
คดีที่เกิดขึ้นในเรื่องความขัดแย้งเนี่ย

แต่พอวันที่สี่มกราที่คุณจอมขวัญพูดถึงเนี่ย

ต่อมากรือเซใช่ไหมครับ
ต่อมาก็ตากใบถูกไหมฮะ

อำนาจเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา
ความขัดแย้งในเรื่องค่านิยม วัฒนธรรม
ศาสนาและประวัติศาสตร์ได้

เราเคยทำมาแล้วอย่างน้อยห้าเรื่องห้ามิติครับ

คุณชินวรกำลังบอกว่ารากของปัญหา

ไม่เข้าใจรากเหง้าของปัญหา ก็ไม่ได้มองปัญหาแบบสากล
หรือไม่ได้มองปัญหาแบบที่ยั่งยืน ก็เลยมีปัญหาเรื่องโจรกระจอก
มีปัญหาเรื่องคิดว่าจะยกเลิกนั่นล้มเลิกนี่เปลี่ยนโครงสร้าง
ส่วนใหญ่จะได้ยินแบบนี้ คือมองไปที่ระบบราชการ
แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่นะครับพรรคประชาธิปัตย์แก้ไขปัญหาเรื่องนี้มา
อย่างยั่งยืนโดยห้ามิติด้วยกัน มิติแรกก็คือว่า
เราต้องการที่จะพัฒนาให้พี่น้องชาวชายแดนภาคใต้เนี่ย
พึ่งพาตนเองแบบยั่งยืน ส่งเสริมวิถีมุสลิมแบบเข้มแข็ง
ตอนผมรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ไปทำปนต้นแบบ
ไปดำเนินการในการส่งเสริมอาชีพในปอนอในมัสยิด

ประการที่สองคือสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ

สามเหลี่ยมเศรษฐกิจไทยมาเลเซีย อินโดนีเซีย

เรามุ่งเน้นไม่ได้เรื่องเงินเรื่องงบพัฒนาพัฒนา
แต่เรามุ่งเน้นที่จะไปสร้างความอยู่ดีมีสิทธิ์ของสังคม
โดยเฉพาะสังคมพหุวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าทรงไปสร้างทักษิณราชนิเวศ
เพราะต้องการที่จะให้เกิดพหุวัฒนธรรม
และเพื่อให้เกิดความเป็นคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะครับ
และประการที่สี่ครับเราต้องยกระดับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

แพร่ปัดเนี่ยเราจะถือระบบนิติธรรม
และก็พยายามที่จะคุ้มครองเรื่องสิทธิเสรีภาพ

โดยไม่ให้มีการแตกต่างกันด้านเพศ ศาสนา ภาษา หรือวัฒนธรรม
และประการสุดท้ายที่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคงเห็นได้เลยครับว่า

เราไปส่งเสริมในการที่จะให้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เขาได้ปกครองตัวเอง เขาได้รักษาสิ่งแวดล้อม
และเขาได้มีส่วนในการที่จะมีส่วนร่วมโดยไม่แบ่งแยกครับ
และแน่นอนที่สุดเราก็ยังมีระบบราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น
แต่การกระจายอำนาจนั้นก็เป็นการที่จะให้ วิถีชีวิตและความต้องการ
การใช้ทรัพยากรของเขาเนี่ยเป็นไปความต้องการมากยิ่งขึ้น

คุณสิทธายกยก ต่อไหมคะเชิญค่ะ ใช่ครับใช่ครับ คือผม
อย่างนี้ครับว่าเราพูดเรื่องปัญหาที่มันหมักหมมมานานเนี่ย
แล้วพอพูดก่อนเลือกตั้งเนี่ยก็ชัดเจนฮะหลายๆท่านก็จะโยงไปในเรื่องของการเมือง

ปัจจุบันนี้มันเป็นไปถึงไหนแล้วแล้วมันเพิ่งมาแพงเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะครับ
สามจังหวัดภาคใต้ก็จะโยนไปรัฐบาลทักษิณว่าสมัยนู้นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เราพูดอะมันถูกต้อง
ทุกคนก็ใช้คำเดียวกันนะครับว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ถามว่าเราเข้าใจกับคำคำนี้มันดีแค่ไหน
คำว่าเข้าใจครับ เราเข้าใจชาวบ้านไหมในความรู้สึกของเขา
ว่าเขารู้สึกยังไงต่อต่อรัฐบาลหรือต่อรัฐไทยต่อประเทศไทย
ในในพื้นที่เข้าไปในพื้นที่ครับบังเกอร์เต็มเมือง
ประกาศกฎอัยการศึก มีทหารแต่งเครื่องแบบอยู่ทั้งเมือง
มันไม่มีส่งเสริมบรรยากาศอะไรเลยทั้งๆที่ผมไปนะครับ
ผมไปผมก็ไปเดินทางอย่างนักท่องเที่ยวธรรมดา
มีศิลปะวัฒนธรรมมากมายที่สามารถจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
เราไปเข้าใจเขาในลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้ แล้วประกาศกฎอัยการศึกอยู่ตลอดนะครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมคุยกับชาวบ้านเขาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่า
จะบอกว่าเขาเป็นคนไทยเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าปาตานีก็ไม่ได้
อันนั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับ ต้องเรียกว่าปัตตานี
และเขาบอกว่ามีของเขาเนี่ยมีของคู่บ้านคู่เมือง
ก็คือปืนใหญ่พญาตานีที่อยู่ที่นู่น
ปัจจุบันเนี่ยเราเอามาประดับไว้ที่หน้าหน้ากระทรวงกลาโหม
แล้วของเขาเนี่ยซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเนี่ย
เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยเราเอาไปทำเป็นปืนใหญ่พญาตานีหลอกๆครับ
เอาไปตั้งไว้ที่เชิงสะพาน
ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเอาสิ่งที่ฉันหวงแหนฉันเคารพรักไปเนี่ย
แล้วจะมาบอกว่าเราคือคือคือประเทศเดียวกันคือบ้านเดียวกันเนี่ย
ความรู้สึกของเขาก็ยังขัดแย้งอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความเข้าใจ
เราลงไปเข้าใจคนในพื้นที่ขนาดไหนนะครับ
เข้าถึงครับ ถามว่าเราเข้าถึงเขาอย่างไร
ทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นนะฮะทหารเข้าไปประจำการอยู่ที่นู่นน่ะเต็มไปหมด
เวลาเกิดเหตุขึ้นมาหรือว่าจะไปสงสัยใครเนี่ยเข้าไปในบ้าน
ใส่รองเท้าบูทย่ำเข้าไปอาวุธครบมือ เสื้อกันกระสุนทุกอย่างเข้าไปหมด แล้วก็ไปย่ำ
ซึ่งวัฒนธรรมของเขาหรือศาสนาที่เขานับถือเนี่ยเขาเขามีการละหมาดมีการใช้พื้นที่
ปรากฏว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ยเอารองเท้าบูทไปเหยียบย่ำเนี่ย
เราไปเข้าถึงเขาแบบนั้นหรือ หรือแม้กระทั่งผู้นำประเทศนะฮะ
ซึ่งเป็นนายทหารจำเป็นที่คือคือมีมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นนายทหารซึ่งซึ่งจะต้องต้องชายชาติทหารอะ
ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีลงไปทีนึงเนี่ย กำลัง หนึ่งพัน นายครับดูแล
เราไปดูย้อนข่าวดูได้เลยเนี่ยลงไปทีหนึ่งใช้กำลัง หนึ่งพัน นาย
ใช้อาวุธครบมืออย่างไปหมดแล้วก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์ด้วย
แล้วไปขณะที่ไปแล้วพรรคการเมืองหลายคนไป
ผมเห็นคุณพิธาหรือไงลงไปภาคใต้เขาก็ไปคนเดียว
ผมไปสามจังหวัดภาคใต้โอ้โหที่เที่ยวดีมากนะครับ
ไปชายทะเลทะเลสวยงาม เข้าไปในเมืองไปกินโรตีบังหนูด
ไม่มีอะไรเลย มาสุดท้ายครับเรื่องของการพัฒนา
บอกว่าเขาใช้งบประมาณไป ห้าแสนล้านในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบ ปี
กลับมาหารกันเนี่ยจังหวัดหนึ่งเกือบหมื่นล้านนะครับ
เกือบหมื่นล้านเนี่ยไม่ใช่งบปกติที่ใช้ในของจังหวัดนะ

เราเอากลับมาใหม่ว่าถ้าเราเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง
เราใช้งบนี้ในการพัฒนาพื้นที่

ยังยากจนเป็นติดอันดับท้ายๆของประเทศ

ความไม่เข้าใจทำให้เกิดปัญหาในพื้นที่
เราเข้าใจเราบอกว่าการแก้ปัญหาภาคใต้

งั้นขอสั้นๆคุณสิทธาคิดว่าอะไรคือรากของปัญหาที่นั่นคะ

มันอาจจะมีบางบางส่วนที่มันบังอยู่นะครับ

เกือบ สามหมื่น ล้านใน สาม จังหวัด
ถูกไหมครับ ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ต่อปี
ตรงนี้เนี่ยมันมันมัน

แล้วจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เรื่องความมั่นคง

แล้วก็เราก็พูดกันอยู่ชัดเจนว่าว่า
จังหวัดคือยากจนแทบจะที่สุดของประเทศไทยอะ

ดรวิทูลจะใช้สิทธิ์พาดพิงหรือจะอธิบายตอบคำถามดิฉันก็ได้นะ
เพราะเห็นพูดถึงนายทหารลงไป ไม่ไม่

กับหลายๆคนพูดเนี่ยนะครับว่า

ในความรู้สึกหรือว่าในความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ย

หลายๆท่านพูดไปถึงวิธีแก้

เนื่องจากว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็พูดถึงวิธีแก้

ก็เลยแค่สับสนเท่านั้นเองผมผมอยากจะฟังเจ้าของพื้นที่

แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่า

เราจะเห็นอย่างที่ท่านชินวร

มีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้งเรื่องของ

เกิดขึ้นตามมาอย่างที่คุณ
พระฤทธิ์บอกนั่นคือแนวทางในการแก้ปัญหา

เพราะฉะนั้นสรุปว่ามันก็คือ

แต่ถ้าโดยสรุปรวมๆในความคิดของผม

หนึ่งก็คือการที่ขาดการพัฒนาโดย

หลังจากที่เราเคยสงบมาระยะหนึ่ง
จากประวัติศาสตร์เราก็คงคง

แล้วหลังจากนั้นก็จะมาได้ระยะหนึ่ง

เพราะงั้นรากของปัญหาทั้งหมดเนี่ย

มันมันไม่ได้พัฒนาไปมากมาย

ระยะหนึ่ง เรื่องคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่

นี่คือคือปัญหาที่มันเป็นรากของ

เมื่อกี้นี่เหมือนคุณจอมขวัญติดประเด็นกับผมนิดนึง

ที่ผมพูดเอาสั้นๆ ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี้ย

มันเป็นสิ่งที่คนน่ะไม่ได้เอามาพูดจ

ไม่ได้มีอันตรายอะไรอย่างที่เราเห็นที่เป็นข่าว

แต่ว่าที่คุณสิทธาพูดพาดพิงถึงนายกลงไปใช่ไหม

อาจจะเจอลักษณะการ ปฏิบัติเดียวกันก็ได้อืมอืม

โดยที่ไม่ต้องเอาทหารพันคนไปอย่างผมเนี่ยครับ

เดินพื้นที่ไม่ต้องไปกลัวอะไร
คือรอบสุดท้ายของการการถามถึงรากนะคะ

ก็สำหรับผมนะฮะ
ก็ปัญหาเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ว่าทำไมรากของปัญหาคืออะไร
ก็คือความไม่ได้รับความยุติธรรมนะฮะ
แล้วก็การที่โอกาสในการที่จะได้รับการพัฒนานะ

ขาดแคลนเกิดความยากจนนะฮะ
เป็นผมผมอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะฮะนะฮะ
แต่วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย
ที่ผ่านมาก็แก้ไม่ถูกจุดนะฮะ
เมื่อแก้ไม่ถูกจุดมันก็ยังยืดเยื้อมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้

สำหรับพรรคพลังประชารัฐก็คือลุงป้อมเนี่ยนะฮะ
สำคัญก็คือมันจุดเริ่มมันต้องแก้ที่
ที่จุดที่ต้องเขาต้องไม่น้อยเนื้อต่ำใจนะฮะ
แล้วเขาต้องมีเศรษฐกิจที่ดีเขามีความมั่งคั่งนะฮะ
ดังนั้นเราจะต้องแก้โดยเศรษฐกิจนะฮะ
ซึ่งสำคัญก็คือพลเอกประวิตรนะฮะ
ท่านได้พบกับท่านนายกของอ่ามาเลเซียฮะ

ก็ได้ตกลงกันแล้วนะฮะว่าจะแก้ไขปัญหาร่วมกัน
คือแก้เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ไม่ได้

ต้องเอาสามชายแดนของภาคเหนือของมาเลเซียมารวมด้วย
นะแล้วทำเป็นเขตเศรษฐกิจพัฒนาร่วมกัน
แล้วของเรา ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา
ก็จะอยากจะมาทำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามจังหวัดชายแดน
ที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะฮะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อย่างนี้นะฮะคือการเป็นการแก้ที่เป็นจุดจบของปัญหาทั้งสิ้น
คือจะทำให้ประชาชนนะฮะที่อยู่ที่นั่นนะฮะ
เขามีเศรษฐกิจที่ดีมีความมั่นคงมีความสบายใจ
แล้วก็ข้ามไปหาเพื่อนบ้านมาเลเซียก็มีการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะฮะ
อาจารย์ เสริมนิดเดียว ทุกอย่างมันก็จะจบนะ
จบในสมัยโดยลุงป้อมทำนะ
เสริมนิดเดียวค่ะที่อาจารย์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
การแก้ไขปัญหาเนี่ยจะบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยอยู่ในฐานะของคนที่เป็นประธาน
ประชุมคณะกรรมการบริหารราชการฉุกเฉินต่างๆด้วยนะ

ว่าตอนที่เป็นพรรคเดียวกัน

คือนับรวมว่าการทำงานของพลเอกประวิตรด้วยไหมคะ?
ก็คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฮะ
ถ้าท่านไม่รู้ไม่พบกับปัญหามาตลอด
ท่านก็คิดหาวิธีแก้ไม่ออกอะฮะ

ที่เจอเจอก่อนหน้านั้นก็เป็นวิธีแก้ปัญหา
แต่แก้ไม่ได้จนถึงที่สุด
แก้อัน นี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถึงที่สุดอาจารย์
รับรองแก้ครั้งนี้เหนือกว่าทุกพรรคฮะ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับมาที่การแก้ ผมบอกได้เลย

ระหว่าง พรรครวมไทยสร้างชาติที่มีท่านพลเอก

กับพรรคพลังประชา รัฐที่มีลุงป้อมนะอะ อะค่ะ ครับ

พิเศษ อ่าอ่าได้ได้ทีนี้ คืออย่างนี้ค่ะเนื่องจากเนื่องจากดรสมบัติใช้เวลาช่วงแรกไปไปไปนิดหน่อยไปนิดหน่อย
เพราะฉะนั้นสรุปขมวดว่าในมุมมองของประชาชาติ

จริงแล้วต้องขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนในสามจังหวัด

ผมว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลท่านท่านรู้ปัญหาแบบนี้

เวลาเป็นรัฐบาลจริงๆจะแก้อย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดนี่คือรากของปัญหา

พูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ พูดถึงอัตลักษณ์
พูดถึงความไม่เป็นธรรมความไม่เท่าเทียมการพัฒนาอะไร

แต่คำถามว่าเวลาท่านเป็นรัฐบาลจริงเนี่ยแปดปีแล้ว
ใครเป็นประธานคอพตที่พัฒนาภาคใต้
ใครที่เป็นคนดูแลภาคใต้
พี่น้องสามจังหวัดถามว่าทำไมไม่แก้
นะครับความไม่เป็นธรรม
พี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาอาจจะหิวโหยบ้างบางอย่าง

ผมโชคดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่คนสามจังหวัด
ผมโชคดีที่เกิดเป็นคนสามจังหวัด

คือขวัญจะ ขอขอขอแทรกคำถามเพิ่ม เข้าไปนะคะ ครับ ครับ

สรุปแล้วที่ที่ปล่อยให้ทุกท่านได้พูดทั้งหมด
คือต้องการฟังว่าวิธีการมอง
หรือการสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นใน พื้นที่ภาค ใต้ ครับครับ
ที่เป็นความรุนแรงความไม่สงบนั้นครับ

ทีนี้ขอผนวกเข้าไปนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ

ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะทำคะ

ให้ผมก่อนนะ เอาง่าย ๆเลย
ปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถ้าอยากจะให้แก้ ทุกท่านพูดมาแล้ว
คือเราไม่สามารถกำหนดนโยบาย
ของการแก้ไขหรือพัฒนาภาคใต้
โดยคนภาคใต้ คนสาม จังหวัด เพราะฉะนั้น

เสนอว่าต้องพรรคประชาชาติ
เป็นพรรคของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ถ้าเขาสามารถนะครับแลนด์สไลด์ สิบสาม คน

ปัญหาตรงนี้ผมว่าภายในสี่ปี เกลี้ยง อะอันนั้น
นั้นเป็นเรื่องที่อันนั้นเป็นเรื่องทางการเมืองเมื่อได้ตำแหน่ง

หรือจัดเป็นเขตปกครองตนเอง

เราจะมีกฎหมายเกี่ยวกับสันติภาพ
วันนี้มาลุมมาเรื่องของ

สีเขียวๆไปพูด ไปนั่งดู

ติภาพจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะกฎหมายสันติภาพและ
เรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน
เรื่องของสันติภาพที่กินได้

เรื่องการศึกษาแน่นอนนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เมื่อกี้โยนไปถึงเรื่องของการศึกษา

พูดถึงพูดถึงโรงเรียนสชโรงเรียนสามัญสอนศาสนา

ที่เขาไม่อยากเรียนในในระบบปกติ
แต่เขาจะไปศึกษาในสถาบันปอนอ
ซึ่งเรียนเรื่องศาสนาเรื่องอาชีพเรื่องทักษะชีวิต

รัฐจัดเงินให้คนสอนเนี่ย สองพัน บาทต่อเดือน อื

ให้ค่าดูแลค่าบริหารจัดการ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน

นี่มันเห็นความเหลื่อมล้ำชัดเจนนะครับ
อีกนิดนึงคุณจอมขวัญนิดนึงอีกนิดนึง
หลายนิดไอ้นี่ความเรื่องของความไม่ยุติธรรม

อีกเรื่องหนึ่งโอ้โหพูดผมเห็นมากเลย
ง่ายนิดเดียวคุณจอมขวัญกระซิบกระซิบเลยนะ
เอาสีต่างๆ สีที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสำหรับคนใต้
ออกไปสักหน่อยได้ไหมคนสามจังหวัด ค่ะ
อะอันนี้คือข้อเสนอ ของของ ประชาชาติเดี๋ยวก่อน เอาอีก หน่อยไหม
คือเมื่อสักครู่นี้สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดให้ชัดเจนคือการเป็นกฎหมายสันติภาพ
และ กระบวนการพูดคุยหรือจะต่อขึ้นไปถึงเป็นขั้นตอนการเจรจาสันติภาพก็แล้วแต่เนี่ยการ
ต้องการให้ทหารไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ขึ้นบนโต๊ะนี้ ถูกไหม ไม่เขา

ผมไม่อยากบอกว่าเขาเป็นคนสร้างเงื่อนไข ผมไม่อยากบอกว่าเขาเป็นคนสร้างเงื่อนไข
เราต้องมีกระบวนการของกฎหมายเข้ามาเสริมหนุน ที่จะต้องมีความชัดเจน ค่ะค่ะ
กระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ซึ่งเขาเจ็บปวด เขาโหยหาความยุติธรรม อ่าเข้าใจ เข้า
เขาต้องการผมไม่ไม่ ไม่มีคนในพื้นที่ที่ไหนกันในโลกนี้ ที่ไม่ต้องการสันติภาพ ดรสมบัติคะ
คนสามจังหวัดก็เหมือนกันต้องการสันติภาพ ภายใต้ความเท่าเทียมความยุติธรรม ค่ะขออภัย

ว่าจุดยืนไทยภักดีก็คือจุดยืนที่เรียกว่าการนำการเมืองนำการทหาร
ย้ำนะฮะการเมืองนำการทหาร เพียงแต่ว่าผมเอาโครงการพระพระราชดำรัสที่ในหลวงท่านกล่าวไว้ว่า
เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ซึ่งขณะนี้มันไม่ใช่ อันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริง
คำถามถามว่าใครจะเข้าไปทำ ผมเชื่อว่าไทยภักดีของจริงในเรื่องนี้นะฮะ อืม ผมจะ
ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่าเชื่อไหมว่าผมไปในพื้นที่อยู่กินนอนกับเขาสามวันสามคืน
จนกระทั่งเราได้รับทราบปัญหาและรับรู้ว่าต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
ใช้อำนาจหน้าที่ไม่ถูกต้อง และผมคิดว่าถ้าสมมติว่าณขณะนี้
ได้ มันต้องค่อยๆแก้ปัญหาให้เกิดความไว้วางใจ

ให้สถานการณ์ทุกอย่างเกิดความคลี่คลาย

เมื่อทุกอย่างเกิดความคลี่คลายนะครับ
แล้วก็ความยุติธรรมค่อนข้างดีขึ้น
ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้อง
โดยเฉพาะโครงการพลังงานสะอาด
ที่เราจะเอาพื้นที่นั้นเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาด
เพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่

และเชื่อว่าพี่น้องจะมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อก่อนนะฮะ ขอขอ

เพิ่มให้คุณหมอเมื่อสักครู่นี้บอกการเมืองนำการทหารแต่

จะยังไม่ยกเลิกกฎหมายความมั่นคงหรอคะ?

ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าสุดท้ายแล้วมันต้อง ยกเลิก ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปไปจัดการทันทีทันใด

วันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่า

ผมเชื่อว่าความคิดในการเลือกตั้งผู้ว่า
ของพวกเราไม่ตรงกัน

เพราะว่ามือยกกันครบแล้วค่ะ คือเมื่อสักครู่

ครับสำหรับการแก้ปัญหานะฮะ

เราต้องการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ย

เราต้องการให้ประชาชนที่นั่น

ดังนั้นนี่คือเป้าที่จะต้องการ

ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือ

จะต้องใช้เศรษฐกิจผลักเข้าไป

อย่าไปทำหยอมแหยมไปเป็นงบนู่นงบนี่

ทำให้เหมือน อี อี ซี เหมือนตะวันออก
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีรายได้ เหมือนคนชลบุรีคนระยอง ไม่มีปั
หาแล้วครับ เขาได้รับ ความเป็นธรรม ฮะ สิ่ง อาจารย์แปลว่าแปลว่าแปล ว่า

เศรษฐกิจร่วมกับทางมาเลเซียด้วยนะ ครับ ได้คำตอบ
พัฒนาร่วมกันเลยเป็น เป็น โครงการ ใหญ่นะฮะ ดิฉันเห็นมือ ทุกท่านนะคะ เข้าใจ
แล้วก็ไม่ต้องไปพูดหรอกว่ามีทหารอยู่ไหม
เขตเศรษฐกิจพิเศษไม่มีกำลังทหารอยู่แล้ว

แต่ที่สำคัญคือประชาชนเขาจะมีความสุขนะครับ

ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไพบูลย์ไม่หยุดค่ะ เชิญค่ะ

ถาม อยากจะถามพลังประชารัฐครับว่า
ที่บอ กว่า จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยแปดปีแล้ว
ถามชาวบ้านเขาหรือยังว่าเขาจะเอาหรือไม่

เยี่ยมมาก อะ

ไหนบอกฟังชาวบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ได้พูดถึง พรรคไหน เลยเออ พาดพิง แป๊บเดียวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่าเดี๋ยวให้ อ่า แป๊บเดียวเดี๋ยวย้ายเก้าอี้กลับไปอ้าว งั้นถ้าอย่างนั้น เสรีรวม ไทยเสนอ อะไรเป็นอย่าง แรกคะ เออ นะ อ่า คือ คือคือ กำลังจะบอกว่า
จะฟังชาวบ้านเนี่ยก็ต้องฟังเขา
ไม่ใช่คิดแบบรัฐส่วนกลางว่า
พื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นแบบนู้นต้องเป็นแบบนี้
อันนี้คือการคิดแบบรัฐส่วนกลาง
ซึ่งไม่เคยแก้ไขปัญหาได้ ค่ะ

สี่ ข้อ นะครับให้นึกภาพออกเอาเลยค่ะ
เอาทหารออกจากพื้นที่ก่อนครับ

งบประมาณต่างๆ ในการแก้ไขปัญหา
ไม่ต้องผ่านทหารครับ

อันที่สองก็คือว่าเรามาสร้างกลไกการแก้ไขปัญหา

เรามีเงิน สองหมื่น ล้าน สามหมื่น ล้านบาท

ชาวบ้านคิดอย่างไร ถ้าจะเอาเงิน
หมื่น ล้าน สามหมื่น ล้านนี้เพื่อมาพัฒนา

ข้อที่สามเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายครับว่า

สามคือเกิดการพัฒนาแบบเร่งด่วนนะครับนี่คือสามอย่างค่ะ
ข้อสี่ อืมข้อสี่ เป็นการตั้งเป้าขึ้นมา อย่างที่สี่ก็คือ
มองบทบาทของรัฐครับว่าจากนี้ไปรัฐไม่ใช่รัฐกำกับดูแล
แต่เป็นรัฐที่จะต้องสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมคืออะไรในความหมายของเสรีรวมไทยคะ
เหตุการณ์สงบสันตินะครับ คือขณะนี้เนี่ยเอาง่ายๆ คุณจอมขวัญถ้าลงไปในพื้นที่อ่า
กว่าจะวิ่งจากสงขลาไปถึงปัตตานีนะ อืม

นะชะโงกหน้าดูมีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ

นี่เหรอครับคือเรื่องของการจะพัฒนาให้เกิด
ความเจริญรุ่งเรืองในเชิง เศรษฐกิจ ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องคืนให้เขาสู่ความเป็นปกติครับบรรยากาศใช่ ไหม อะ
อ่าทีนี้ค่ะมือที่เห็นเดี๋ยวนะคะที่
เพราะว่าดิฉันเห็นสองสองดิฉันไม่ได้ย้ายหนีใคร สิทธิ์ สิทธิ์สิทธิ์ คุณจอมขวัญเชิญเชิญ จะบอ กว่า คือ
เห็นสองท่านนี้ยกเดี๋ยวก่อนไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้พูดเดี๋ยว ก่อน คุณ จอมขวัญ สิทธิ พาดพิง
ผมยังไม่ ต้อง ใช้นะ ได้ เดี๋ยวให้ได้เดี๋ยวให้เอาเลยเมื่อสัก ครู่นี้คุณคุณ ผมผมผมก็ สิทธา

สี่ข้อแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือการไปรูปหน่วยงานและกฎหมายเรื่องความมั่นคง
พื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยเหมือนสภาวะปกติอย่าให้มันเป็นสภาวะยกเว้น

ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเรายกเลิกการประกาศกฎอัยการศึก
หลายคนพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องการทุจริตหรือว่างบประมาณที่ไม่โปร่งใสในกองทัพ

ซึ่งเป็นแนวทางที่หลายประเทศทั่วโลกก็ใช้
อย่างเช่นเยอรมันที่ยึดโยงกับสภาผู้แทนราษฎร

หากมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยบุคลากรจากกองทัพด้วยนะครับ อืม

ที่มีพันธกิจที่ตรงกว่า

ผู้บริหารสูงสุดต้องต้องมาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่

ผู้บริหารสองคน มีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค แล้วก็

สิบ บาทวิ่งไปที่ระบบราชการส่วนกลาง
บาทเท่านั้นที่กระจายให้กับท้องถิ่นแบ่งกันทั่วประเทศ
เราจะเสนอให้ใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ห้าสิบ มากขึ้น
เฉลี่ยแล้วภายใน สี่ ปีทุกจังหวัดจะมีงบ
ที่สามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะใช้กับอะไรเนี่ย

ใจ สมมุติว่าจะเอาไปใช้กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ก็ ค่ะ
ทำได้เช่นกันนะครับจะไปกระตุ้นอุตสาหกรรมฮาลาล
ก็ได้เช่นกัน ส่วนอย่างที่สามนะครับคือการ
แก้กฎหมายเพื่อให้อำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะเนี่ย

ปัจจุบันเนี่ยเอ่อพอมันเขียนกฎหมาย

เนี่ย เกิดสมมติมันมีบริการสาธารณะบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างที่ท้องถิ่นอยากจะแก้ไขแต่มันไม่เข้าข้อใดเป๊ะ อืม

คือเขียนว่าทำได้ทุกอย่างยกเว้นแค่บางข้อ ก็ใส่ ข้อยกเว้นเข้าไป อ่า
จะทำให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะมากขึ้น

ในเมื่อนักเรียนในชายแดนใต้ปัจจุบันเจอภาระการเรียนที่หนักกว่า
อะเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะคะทีมงานขออีกทีค่ะ
ไมค์ไมค์ไมค์คุณผลิตเป็นยังไงนะคะ
โอเคเอ่อให้ให้ให้คุณผลิตเพิ่มเพิ่มเสียงพูดดีไหม

ได้ครับ เมื่อกี้ครบถ้วนนะแต่ต้องย้อนตรงไหน
ดิฉันสรุปให้ก็คือมีการเลือกผู้นำท้องถิ่น อ่าเลือกผู้นำท้อง
การกระจาย งบประมาณและมีการแก้กฎหมายเพื่อ ให้ท้องถิ่นกระจายงบประมาณอ่าส่วน

เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพอบริการสาธารณะหลายอย่างมาถูกกำหนดโดยส่วนกลาง

เพราะว่านอกจากเรียนสายสามัญเหมือนกับทุกจังหวัดแล้วเนี่ย
อาจจะมีเรื่องการเรียนภาษาอื่นๆหรือ ว่าการเรียนเรื่องศาสนาด้วยอืม

ว่าต้องให้คนในพื้นที่เป็นคนกำหนดว่าอยากจะออกแบบหลักสูตรแบบไหน
ที่มันสอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นในพื้นที่นะ

คือเดี๋ยวจะให้ทีมงานได้ลองลองดูไมโครโฟนของคุณผลิตด้วย
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องทั้งเสียงตัวเองด้วยนะ

เชิญค่ะเชิญค่ะ ทำอะไรบ้างคะ?

เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าในสามจังหวัด
แล้วก็เอาเอาเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวนำ นะครับ Yeah.
ต้องเข้าใจว่าในกรณีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
มันมีแนวความ คิดนี้แล้วมันเริ่ม ดำเนิน การ อาย ขวัญใกล้ตัว อะไรนะ

คือเราต้องเริ่มทำจากสิ่งที่เขาต้องการ
มันจะเล็กมันจะใหญ่ต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการ
นี่คือสิ่งที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมว่าเขาอยากถูกได้ยิน

เพราะฉะนั้นการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่า

แต่ว่ามันจะหักทันทีเลยไม่ได้
มันต้องเตรียมตัวอย่างน้อยปีกว่าหรือ สอง ปี

รัฐบาลท้องถิ่นนะพูดง่ายๆถ้าเกิดมีผู้ว่านะครับ

เราดูก่อนว่างบประมาณส่วนไหนต้องใช้จากส่วนกลาง

ผมเชื่อรู้ไหมว่าการเมืองเนี่ยมันมันแก้ไขปัญหาได้อะ

ว่ามันเกิดการแข่งขันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย

เพราะเขาก็ต้องโปรโมทเองว่าอันไหนจะเจริญรุ่งเรือง

ปัญหาคือช่วงตลอดเวลา แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือลุงทั้งสองท่านเนี่ยท่าน ท่านเป็นการคิดแบบรวมศูนย์

คือท่านจะหวังจากคนที่ท่านเป็นโตมาจากระบบราชการ
โดยเฉพาะระบบทหารเนี่ยรวมศูนย์รวมหน้าตลอดเนี่ย

เชื่อผม ปล่อยไปอีกสิบปีจะคิดไม่ออก

แล้วเอาเศรษฐกิจเป็นตัวชี้นำแต่ต้องเป็นสิ่งที่เขาคิดเอง
สองครับไอ้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย
จริงๆมันต้องเป็นยุทธศาสตร์จังหวัดไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติ
อืม อันนี้ผมผมก็ถ้าสรุปท่อนนี้นะคุณจอมขวัญแบบชัดๆ

เมื่อกี้ของไอติมเนี่ยผมก็ต่างนิดนึงนะครับ
เขาทำงานคู่ นะมันปล่อยเขาทำงานคู่ไปครับ

แต่ในขณะเดียวกันครับเรื่องของกฎอัยการศึกเนี่ยผมว่าต้องพอแล้ว
ต้องพอแล้วมีระยะเวลามีการแผนในการเอาออก

ตอนนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกโครงการต้องไปถามเขาหมดเป็นไปได้ยังไง ถูก
มันเป็นการคิดของทหารนะมันไม่ใช่ความคิดของนักการเมืองอะ
ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ ขอบคุณครับ อืม เออเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะ ขอพักสักครู่ จริง ๆ แล้วมีสิทธิ์พาดพิง จริง ๆ อาจารย์ไพบูลย์มีใช้สิทธิ์พาดพิงแบบว่า double เลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณอรรถวิชช์เพิ่มให้อีกดอกหนึ่งนะคะ สิ่งที่เมื่อสักครู่นี้เราค้างคาเอาไว้เนี่ยนะคะ คือเรื่องของทางออกในการแก้ไขปัญหา พื้นที่ชายแดนภาคใต้
ใครจะเสริมอาจารย์อาจารย์ไพบูลย์แปะเอาไว้เรื่องพาดพิงนะคุณเราจะไปเร็วนะคะเพราะเดี๋ยวจะบวก บวกประเด็นเพิ่ม เข้าไป ได้เชิญค่ะคุณชินวร ไม่เสริมด้วยฮะทั้ง พาดพิงทั้งเสริม ยังไม่ได้พูด ครับ ตรงประเด็นเลยนะครับว่าเมื่อเราเข้าใจถึงรากเหง้าของปัญหาพาดพิงและเสริม
ว่าเกิดจากอะไรแล้ว การเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสำคัญ
คือถ้ามองไกลเกินไปเนี่ยจากปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ไปถึงปัญหาเรื่องโครงสร้างไปถึงปัญหาเรื่องปฏิรูปกองทัพเนี่ย
ผมคิดว่าไม่ทันต่อปัญหาที่เกิดขึ้นจริง อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงอยู่ที่วิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิม
เราต้องทำมัสยิดให้เป็นศูนย์กลางวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิม
สองเราจะต้องปรับปรุงระบบการศึกษาที่เป็นการศึกษาที่สอดรับกับวัฒนธรรม
อะ โดยเฉพาะสมัยผมเป็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เราก็ไปตั้งคณะแพทยศาสตร์ที่มหาลัยนราธิวาส ค่ะ
ราชนครินทร์ เพื่อแก้ปัญหาเนี่ย ค่ะ
ลูกหลานชาวมุสลิมไปจบทางแพทย์ประเทศอียิปต์อะไรเนี่ย
ค่ะ ไม่สามารถมีงานทำได้ อันที่สามคือพัฒนาเศรษฐกิจ
ให้มีความมั่งคั่งขึ้นมาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยเฉพาะสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ อันที่สี่ก็คือว่า ค่ะ
เป็นความสำคัญที่สุดโดยการปรับเปลี่ยนค่านิยมของระบบราชการเสียใหม่
ระบบราชการจะต้องสนองตอบต่อคนในพื้นที่
นี่คือสี่เรื่องที่เป็นจริงและจับต้องได้เลยครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราคุยกันเนี่ยยังจริงยังไม่ครบรอบนะคะแต่ขอเพิ่มประเด็นเข้าไปนะคะ
คือพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเราแบ่งตามพื้นที่การเลือกตั้งเนี่ย
คือณปัจจุบันปัตตานีปัตตานีเนี่ยจะห้าที่นั่งยะลาสามที่นั่งและนราธิวาสห้าที่นั่ง
ขอกลับมาที่เมื่อสักครู่นี้คุณอรรถวิชช์พูด ขออภัยเรียกตามคุณอรรถวิชช์สองลุง
คำถามคือการที่ทหารเป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นแคนดิเดตแล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหาร
ไม่รู้จะนับแปดนับสี่นับห้าไม่ทราบนะคะคือ ทำยังไงที่มันจะต่างจากเดิมคะ
คือการที่พลเอกประยุทธ์ เป็นมาแล้วหลายปีแล้วถ้าจะเป็นอีกในนามพรรคใหม่

ถามว่าถ้าจะบอกว่าแตกต่างยังไงเนี่ยนะครับผมพูดถึงย้อนกลับไปเรื่องการแก้ปัญหาที่มันติดอยู่นิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วโครงสร้างของของของเรื่องเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเมื่อกี้ทางท่านศรีธาบอกว่า
เวลาท่านนายกลงไปพื้นที่นะครับจริงๆไม่ได้บอก
นะครับเพียงแต่อยากจะบอกว่าโดยรูปแบบของความข้าราชการเขากังวลมากกว่า
ท่านไม่ได้ประสงค์ที่จะต้องมีเป็นพันนาย
นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในลักษณะนั้น ต่อไป
ต่อไปเวลาพลเอกประยุทธ์มาพื้นที่นี่ก็สั่ง สั่งได้ใช่ไหมว่าไม่เอาแล้ว
คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับ จริงๆ เอาเหรอคะ

ว่าเมื่อกี้เราพูดถึงการแก้ปัญหานะครับ
มันต้องเรารู้สาเหตุแล้ว

ผมว่าท่านประชาชนชอบอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราตั้งใจจะไปทำให้ท่านร่ำรวย
มีความสุขแล้วก็ได้รับความยุติธรรมทั้งหมด
แต่ทั้งหมดการจะดำเนินการโครงการขนาดใหญ่เนี่ย
มันจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอยู่แล้ว
เรื่องนั้นเป็นเรื่องปลีกย่อยมันไม่ต้องไปพูดถึงหรอก
ประเด็นสำคัญก็คือนโยบายของพลังประชารัฐโดยลุงป้อม
ซึ่งเป็นนักประสานนะฮะลุงป้อมมีความประสาน
ได้ประสานกับทางมาเลเซียกับนายกมาเล
เป็นล้านล้านนะฮะมันไม่อย่าไปแก้เลยหมื่นล้านอะไรต่างๆมัน
มันจมมัน มันไม่มี ทางแก้ปัญหา ได้ เพิ่ม เพิ่มให้ คือ
คือถ้าพลเอกประวิทย์นะคะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่านั่งรัฐบาล
มันจะต่างกับ สี่ ห้า หรือนับ แปดเก้า ปียังไง อืม แน่นอนนะก็
เพราะว่ามีหลายโครงการของพื้นที่ภาคใต้
ที่คนใต้ต้องขึ้นไปทำเนียบว่าไม่ฟังคน
ท่านมีท่านเป็นรองนายกเอาเอาเอาเรื่องนั้นไม่ต้องไปพูดเยอะ
เดี๋ยวไปพาดพิงคนอื่นเขาอีกนะเดี๋ยวเขาจะมีสิทธิ์พูดนะฮะ
ดังนั้นผมว่าเอาอย่างนี้นะฮะ เรื่องนี้นะฮะท่านท่านอยู่กับปัญหา
ท่านรู้ปัญหาว่าไอ้ที่แก้ที่พูดพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย
มันแก้ไม่ได้ถึงแก่น แก้ให้แก่นจริง ๆ ต้องร่วมมือกับมาเลเซีย
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะภาคเหนือของมาเลเซีย
ภาคใต้ของไทยนะร่วมมือกันตั้งเศรษฐกิจร่วมนะ
แล้วทุกอย่างมันก็จะแก้จบนะเพราะความเข้าใจ
อาจารย์ไพบูลย์กำลังหมายความว่าถ้าพลเอกประวิตรเป็นผู้นำ
แก้ปัญหาพื้นที่ชายแดนใต้ต้องร่วมแก้กับมาเลเซียถูกไหม
มือกับนายกอินวาฮะมาเลเซีย

พัฒนาให้เจริญร่วมกันทั้งสองประเทศใน ไทย อะแต่
แต่จะทำได้ต้องร่วมกับมาเลเซียถูกไหม
ร่วมมือกับมาเลเซียแล้วทำเป็นแต่ต้องภายในไทยด้วยนะ

โอเค เข้า เข้าใจ ได้ ฮะ นะ แล้ว ดึงนักลงทุนมาเป็นล้านๆแล้ว

ถ้าคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวย เหมือนคนตะวันออก เดี๋ยวไม่
ไม่คุณวิทูล ได้แล้ว เชิญค่ะ เชิญค่ะ มันจบ จบครับผม ก็

ไม่เพิ่งมาไม่เพิ่งมาเชิญค่ะ ครับ

กี้ผมพูดถึงว่าเรารู้สาเหตุของปัญหา

ผมสรุปสั้นๆเพื่อไม่เสียเวลานะครับ

เรื่อง การมีส่วนร่วมของประชาชน

ในการ ที่จะตัดสินปัญหาของเขาเอง ค่ะ

บอกว่าเป็นรัฐบาลปุ๊บจะแก้ได้เลยไหม
เราต้องยอมรับว่าจริงๆ โดยกระบวนการเนี่ย

แต่ว่ามันจะมีกฎหมายบางประเภท
อย่างที่เป็นกฎกระทรวงเป็นมติคอรมอโน่นนี่นั่น

เราจะต้องทำถ้าเรามีการศึกษาชัดเจนแล้ว
เราต้องแก้ที่กฎหมายในลักษณะนั้นก่อน
อันดับแรก ดิฉันต้องแทรก
เพราะว่าทุกครั้งทุกเวทีเลยนะคะ
เวลาพูดว่าถ้าถ้าถ้า

ไม่ได้ บอกว่าที่ที่ไม่ ที่ผ่านมาไม่เอานะตั้งใช่ไหม
เอานะครับ แต่ว่าบางส่วนตอนนี้มันยังแก้ไม่ได้
ยังไม่ชัด เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า

ปุ๊บเราก็จะแก้ปัญหาไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเบื้องต้นก่อน
เรื่องกฎหมายเราไม่สามารถแก้พรรคเดียว

เราแก้ได้หมดนะครับ อืมมีพรรคอื่นเขาจองแล้วนะคะ เป็นพรรคเดียวนะคะ เพราะเพราะงั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ
ในด้านอาชีพ เพื่อส่งเสริมเรื่องการศึกษา ให้ให้คนในพื้น ค่ะ
จะต้องบังคับให้ตอบเลยว่าอะไรเร็วที่สุด
ถ้าพลเอกประยุทธ์ได้ทำอีกครั้งอะคะ

ก็คือเรื่องนโยบายเรื่องเรื่องเรื่องการที่ส่งเสริมเรื่องการศึกษา
เรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน

เป็นรูปธรรมก็คือตอนนี้เราให้ นักเรียนตาริกา
ที่จะมีมีสิทธิ์มีส่วนในเรื่องของการทำงาน

เรื่องของการแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรค
แล้ว เรื่องกฎหมายอะไรที่เป็นอุปสรรคคะ
กฎหมายที่โครงสร้างของการแก้ปัญหาตรงนี้
ทุกวันนี้เราเราใช้แต่ทหารใช้แต่กอรมนอยู่อย่างเดียว
เพราะงั้นมันก็ต้องตั้งเรื่องขึ้นมาใหม่แต่ว่า
กอรมนมีปัญหาเหรอคะ อ๋อไม่ใช่บอกว่ามีปัญหา เพียงแต่บอกว่าทุกวันนี้มันมันมีอยู่แต่

ได้ตรงจุด ไม่ผมบอกว่าแก้ แก้กฎบางเรื่อง ซึ่งจะไปแก้เหรอ อ่าไม่ คือเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะ คือเมื่อสักครู่นี้คือพอไล่เรียงไป ครับครับ
รงสร้างซึ่งมีกอรมนซึ่งถ้าจะแก้ก็ต้องไป แก้ที่โครงสร้างตรงสุดคือกอรมน ป่ะคะ อ่าอ่าเออ เออ เออ ไม่ไม่ใช่ตรงจุดกอรมนเราสร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้คุณจอมขวัญอ๋อแต่ว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างที่มีมาทั้งหมดใช่ไหม
ไม่ใช่ทั้งหมดผมผมไม่ได้พูดว่าทั้งหมด อ่า
ผมบอกว่าเราเราต้องโดยเฉพาะเรื่องนี้
ขมวดได้ว่าเป็นเรื่องการแก้กฎหมาย

คือผมกำลังกำลังลองคำนวณดูนะครับ

ปีหนึ่งสองหมื่นห้าพัน ล้านนี่คือเดือนละ สองพัน วันละ เจ็ดสิบ ล้าน
ชั่วโมงละ สาม ล้านที่เราใช้ครับ

ชาวบ้านในพื้นที่เขาพูดแล้วเขาก็ต่อยอด
แล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นการเลี้ยงไข้
สร้างสถานการณ์ให้มันยังคงอยู่ก็ได้

ทีนี้เราก็บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้
มันสะท้อนรัฐราชการที่ใช้อำนาจนิยมลงมาในพื้นที่

ถ้าเขารู้ว่าหรือเขาคิดว่ามันอันตรายขนาดนั้นเนี่ย

ถ้าเขาอันตรายชีวิตเขา

เขาจะบอกเองว่าขอทหารเข้ามาช่วยหน่อย
แต่ทุกวันนี้มันไปแล้วงบประมาณก็ใช้กันแบบนี้ครับ
มันคือสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่สะท้อนเข้ามา

ก็อยู่มา แปด ปีลงไปทีใช้ทหารพันคนครับ
ผมไม่เชื่อว่าเขาจะจัดสรรให้โดยที่ไม่ร้องขอนะครับ

เราไปกันล้วนๆไม่ต้องมีกำลังอะ

เศรษฐกิจนำในการแก้ไขปัญหา
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิน

ประมาณ แปดพัน ล้านต่อปีเนี่ยเราเอาไปตั้งสิครับ
แล้วก็ทำอย่างที่คุณไอติมบอก ให้เขาเลือกตั้งกันเอง
แล้วให้เขาบริหารงบประมาณกันเอง เขาจะเอางบประมาณ แปดพัน ล้านเนี่ย
ไปใช้ตั้งบังเกอร์ไปใช้ให้ทหารหรือว่าเขาจะใช้พัฒนาจังหวัดเขา
ไม่ไม่มีเรื่องเศรษฐกิจเลย ไม่มีเรื่องเศรษฐกิจเลย

นี่แหละ ครับคำถามว่าทั้งสองลุงเนี่ยแปดปีเลยนะ ขยับ แล้วอ่าเชิญค่ะ
แต่ปัญหาของสามจังหวัดมันไม่สงบเลย มันยังเหมือนเดิม
ฐบาลจบ เลยเหรอ ฮะ เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย ฟังฟังฟัง
ท่านไหนต้องการยกมือได้เลยนะคะ
ไม่รู้ว่าสมคบคิดนะไม่รู้ว่าสมคบคิดหรือว่าโดนต้ม
นั่งกปตนั่งหัวโต๊ะ นั่งหัวโต๊ะ นะครับ นั่งหัวโต๊ะ อ่า
ดูแลงบภาคใต้ทั้งหมด ไม่รู้ว่าโดนต้มหรือว่าสมคบคิด
ทำไมปัญหาตรงนี้ไม่แก้ แก้ไม่ได้ เพราะคุณไปเชื่อไง
ถูกต้มนักรบ powerpoint เขาต้ม นักรบ powerpoint เขาต้ม เดี๋ยว
ขอเพิ่มประเด็นขอเพิ่มประเด็นเข้าไปด้วยนะคะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขอเพิ่มประเด็น
ชี้ผมอะ ผมได้ใช้สิทธิพาดพิงอีกแล้ว ผมไม่ได้ เออทุกคน
การแก้ปัญหาไม่ใช่แก้อะไรไม่ได้เลย อย่าไปใส่ร้าย แก้ไปเยอะแยะ
แต่มันแก้ไม่ถึงแก่น แก่นจริงๆต้องให้ประชาชนเขาร่ำรวยเป็นแผ่นดินทองตรงนั้น
ครับ นะตรงนั้นแหละคือการแก้ปัญหา คุณหมอวรงค์ค่ะ คุณหมอวรงค์ค่ะ
ผมผมผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราคุยกันเนี่ยมันคือนักการเมืองคุยกัน อ่า
แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเราไปเจอประชาชนเราอาจจะเจอประชาชนไม่เหมือนกัน
เราเจอประชาชนคนละกลุ่ม สิ่งที่ผมไปสัมผัสสิ่งที่ประชาชนต้องการนั่นคือปัญหาปากท้อง
ประชาชนต้องการมีตังค์ต้องการ นี่คือ สิ่งที่ประชาชนต้องการ เดี๋ยวนะ ฟังก่อนนะฮะ และ ขณะเดียวเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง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

แบบที่สองเนี่ยคือแบบสห สหรัฐอเมริกา นะครับที่มีการแบ่งอำนาจอธิปไตย

ก็คือว่ามันจะมีอำนาจบางส่วนที่มลรัฐนั้นรับผิดชอบ
โดยที่ส่วนรัฐส่วนกลางไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้

แต่มีการกระจายอำนาจการบริหารจากส่วนกลางไปสู่ส่วนท้องถิ่น
ส่วนจะกระจายไปมากหรือน้อยเท่าไหร่นั้น
รัฐส่วนกลางยังคงมีอำนาจตัดสินใจว่าจะกระจายเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง

ข้อเสนอของพรรคก้าวไกลคือแบบที่สามนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองผมก็ติดตามการสัมภาษณ์คุณหมอวรงค์เหมือนกัน
ผมคิดว่าประเด็นที่คุณหมอณรงค์นั้นอาจจะติดใจอยู่

ว่าเรามี ทิศทางในการแก้กฎหมายเพื่อเขียนการกระจายอำนาจเนี่ย
คือแทนที่จะเขียนว่าเอ่อท้องถิ่นมีอำนาจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เนี่ยแล้วมันเพิ่มความสุ่มเสี่ยงว่าหากมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าข้อไหนเป๊ะๆเนี่ย

คือเขียนว่าท้องถิ่นมีอำนาจจัดการบริการสาธารณะทั้งหมด
ยกเว้นบางเรื่องเรายกตัวอย่างขึ้นมา

บริหารในการจัดการบริการสาธารณะไปก็สามารถถ้าในทางทฤษฎีนะครับ
บทบาทในการกำหนดมาตรฐานของบริการสาธารณะ
เช่นถึงแม้อำนาจในการจัดทำการศึกษาอยู่กับท้องถิ่น
แต่ส่วนกลางก็ยังมีอำนาจในการกำหนดมาตรฐาน
กำหนดหลักสูตรแกนกลางตามความเหมาะสมเป็นต้น

คุณอรรถวิชช์อยู่ในคุณอรรถวิชช์อยู่ในในเนื้อหาที่โดนพาดพิงด้วยเดี๋ยวกลับมา

ผมเนี่ยเป็น คน ครับ เดี๋ยว กลับมาค่ะเชิญค่ะ พูดน้อยได้พูดน้อย
ผมเป็นคนเสนอให้เลือกตั้งผู้ว่า
แต่ว่าบริบทผู้ว่าที่ผมพูด

เมื่อกี้ผมก่อนหน้านี้ก็สะกิดกันอยู่นะ

แต่ผมคิดว่ากอรมนยังอยู่นะ

มีกองกำลังนะครับไอ้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นการแยกออกเป็นมลรัฐต่างหากมันคือการให้เขาตัดสินใจเขาได้ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ขออนุญาตไม่ไม่ได้ตำหนิทั้งทั้งสองลุงนะครับแต่ผมจะบอกแค่ว่า
วิธีการกระจายอำนาจเนี่ยมันต้องเกิด ขึ้นจากคนคิด วิธีการกระจายอำนาจ คือถ้าเขา ถ้าเขา ต้องอย่าลืม มันมีสองลุงผมก็จะได้พูดอีกอะ เรายังไม่ได้พาดพิงเลย
พูดก็พูดแล้วลุงลุงเนี่ยนะนั่งอยู่เป็นบอร์ด

ได้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีชก ถ้าเปลี่ยนฟอร์มชก
ต้องเลือกผู้ว่าแล้วเลือกยังไงให้มีช่วงปีสองปีก่อน
ในการที่เราจัดโครงสร้างให้เรียบร้อยนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่า
เราอยากให้ได้เศรษฐกิจที่ดี มันต้องถามว่าเขาอยากได้อะไร
ไม่ใช่เราไปยัดให้เขาก็ไอ้แผนชาติ ยี่สิบ ปียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย
เราทำจากข้างบนลงข้างล่างทำไมเราไม่ถามว่าจังหวัดอยากได้อะไร
เป็นแผนจังหวัด ยี่สิบ ปี แล้วบอกว่าข้างบนต้องทำตามนั้นสิ
เนี่ยคือที่ผมบอกแค่นี้คือก็อยากจะให้แบบว่า
คุยกันแบบรอมชอมว่านำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่าแบบ
แบบอย่ามองว่าเป็นการแบ่งแยกมลรัฐครับ
ผมฟังเมื่อ กี้ พาดพิงอีก แล้ว คือเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอาละ หลายครั้งแล้ว หลายครั้งครับ
คือลุงอะอยากจะได้อย่างเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ให้ ประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายครั้งฮะ
มีเศรษฐกิจที่ดี ร่ำรวยผม ผมพูด น้อยเข้าใจเดี๋ยวก่อนต้องกลับ

พูดถึงแต่ความคิดของตัวเองที่อยากเห็น

ก้าวไกลต้อง ทำความเข้าใจประชาชน เยอะมาก เออ แล้วไปไป ไหนไม่ได้
ผมว่าน้องไอติมต้อง กลับไปอ่านหนังสือใหม่นะฮะเราไม่ถูกพาดพิง ไม่ได้พูด
กลับไปอ่าน เดี๋ยวนะครับ เหลือหลายจังหวัดเหลือหลายจังหวัดนะ

ผมอยากจะให้น้องไอติมกลับไปอ่านหนังสือ
ที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจของประเทศญี่ปุ่น
ครับ เพราะสิ่งที่ไอติมพูดให้กับประชาชนฟังนั้นไม่จริงฮะไม่ใช่
Google ได้ ทุกอย่างGoogle ได้แล้วร่างเรื่อง การกระจาย คือ ร่าง เรื่องการกระจายอำนาจ ฟัง ครับ ฟังไม่ใช่ฮะ ฟัง ฟังฟังผม พูดให้จบ เดี๋ยวฟังผม ให้จบกันฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะ งั้น
หมอให้จบ เดี๋ยวกลับไปที่ไอติม เชิญค่ะเคลียร์นะ เพราะประเด็นของพรรคก้าวไกลผมไปอ่านโดยละเอียดนะ
เขามอบอำนาจให้กับผู้ว่าทุกอย่าง

คือทหารศาลเงินตราและการต่างประเทศ

ในความเป็นจริงแล้วของญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนี้เลย
ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการกระจายอำนาจรูปแบบคล้ายๆกทม.

ทั้งเรื่องการศึกษาสาธารณสุขสาธารณูปโภคและอื่นๆ
ที่รัฐบาลกลางมอบให้แม้แต่จะใช้เงินใช้การคลัง

งั้นการที่ยกตัวอย่างญี่ปุ่นปุ๊บทุกคนมีความรู้สึกเคิร์ฟว่าใช่

เท่ากับว่าจอมขวัญสรุปถูกคือ

ไม่มีปัญหากับของชาติพัฒนากล้าถูกไหมถูกไหมก่อน

เขานี่มีประเด็นที่ถูกเผยแพร่ที่ให้ผมได้
เข้าใจ อะไอติมเธอ เยอะ ครับผมผมไม่

ตกลงคุณหมอกับผมนี่ไม่มีอะไรกันถูกไหมคุณหมอ

คงไม่คงไม่ไปสั่งสอนใครให้ไปอ่านหนังสือ

แต่ว่าแค่จะชี้แจงแบบนี้แค่ชี้แจงแบบนี้
แค่ชี้แจงว่าทุกอย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอเนี่ย

ว่ามีการปรับแผนพรบแผนการกระจายอำนาจเนี่ย
ให้เพิ่มอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะให้ท้องถิ่นเนี่ย
มันไม่สามารถขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญได้
และอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ
ก็คือว่าเราเขียนพรบแผนการกระจายอำนาจเนี่ย
ก็คือว่าระบุข้อยกเว้นว่าท้องถิ่นทำอะไรไม่ได้

แต่ไม่ได้มีตรงไหนที่อนุญาตให้ท้องถิ่นนั้น

ผมก็ฟังคุณหมอวรงค์พูดในรายการคุณจอมขวัญอีกสื่ออีกสำนักหนึ่ง

ผมก็ต้องยืนยันกลับไปว่านิวซีแลนด์ที่คุณหมอวรงค์ยกตัวอย่างขึ้นมาบอกว่า

เดี๋ยวนะผมผมขอเคลียร์ สั้นๆนิด เดียวนะ สั้นๆนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ เห็นเห็น มือทุกท่านเลยแต่อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ ขอเป็นคนกลาง
นิดเดียวนะคุณหมอเราเป็นคนริมด้วยกันเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ใช่ คุณหมอค่ะอาจารย์แป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่า นะฮะ
คือเหลือแค่สองนาทีนะใน
ทีวีนะ คือต้องให้คุณหมอคะเดี๋ยวกลับ
หลายรอบ อาจารย์ภายในสองนาที แล้วเดี๋ยวเราต่อออนไลน์เลยเชิญค่ะ ครับผมครับคือผมคิด
ว่าวิธีการคิดเนี่ยมันเป็นการมอง ก็ไม่ถูก

แบบหนึ่งก็คือมองว่าจากบนลงล่างถูกต้องแล้ว อืม
คือว่าต้องฟังประชาชนให้ประชาชนเขาคิดเอง
แต่ตอนนี้เนี่ยในแง่ของรัฐเนี่ย
ความไม่ไว้วางใจประชาชนมีสูง
ก็เลยไปคิด ผมใช้ว่าจินตนาการต่างๆนานา
ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นการแบ่งแยกดินแดนต่างๆ เกิดขึ้น

ถามว่าวันนี้คนใต้หรือคนสามจังหวัดต้องการอะไร
เขาต้องการเพียงแค่ชีวิตที่สงบสุขที่สุด
ทำมาหากินได้ตามปกติเท่านั้นเอง
แต่ถามว่า ทหารเข้าไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย

เขาบอกผมจะนั่งรถทหารหรือจะนั่งรถชาวบ้าน

เพราะถ้าอาจารย์นักรบทหาร อาจารย์จะกลายเป็นเป้า

กลายเป็นว่าจะต้องเอ่อมาใช้รถของเอกชน
รถของชาวบ้านกันในการที่จะเดินทาง

ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงว่า
เอาละเอาจากออกจากพื้นที่
แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องมีการพัฒนาอะไร

สร้างกลไกสร้างกลไก นะ อะอาจารย์

อย่าไปเอียงอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เอาประชาชนที่มีความหลากหลาย

แล้วก็สร้างกลไกดังกล่าวมาพูดคุยร่วมกันครับ
จบแล้วในทีวีไทยรัฐ สามสิบสอง นะคะ

แต่เดี๋ยวต่อเลยในทุกช่องทางออนไลน์สักครู่ค่ะ
ทุกท่านยังอยู่กับเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
แค่ไม่ได้ออนแอร์ผ่านทางทีวี

การที่ออนไลน์ไม่ได้แปลว่าคุณจะเซลฟี่ กับดิฉันได้นะคะ เอาเหรอ
เรายังทำงานกันอยู่ค่ะ

ดูจะมีปัญหากับรูปแบบเลือกตั้งผู้ว่าของก้าวไกล

พาดพิงกันแต่สองลุง

ก็ขายขวัญกันไปขายขวัญ กันมา อ่า

ต้องแก้ปัญหาแบบยั่งยืนต่อไป

ผมคิดว่าชวนโมเดล

และมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ
ข้อมูลข้อมูลถูกต้องใช่ไหมคะ

ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

จะต้องการโมเดลคุณชวนคะ

ตั้งพรรคท้องถิ่นขึ้นมา อ่า

ก็จะได้ใจของคนท้องถิ่นได้

สถานการณ์ในทางการเมืองที่ผ่านมานั้น

ถูกถูกกระทำในหลายเรื่อง
โดยการใช้ ความคิดจากอำนาจ ค่ะ
จากข้างบน จากไปข้างล่าง อ่า

แม้แต่เรื่องในการพัฒนาอาชีพ

ในเรื่องสิทธิพื้นฐานเรื่องศาสนาเนี่ย

วันนี้เกิดบทเรียนแล้วครับว่า

เข้าถึงพัฒนาและยั่งยืน

คุณชินวรบอกว่าพรรคท้องถิ่นเดี๋ยวก็หายไปเหรอ?

เราเราต้องให้เห็นภาพก่อนนะครับ
คนที่ได้พูดคุยหรือเจรจานะครับ

เกิดขึ้นในสมัยที่ท่าน ท่านทวีสอดส่อง

นั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ได้มีการพูดคุยเรื่องของการแก้ไขปัญหา

เพื่อพรรคประชาชาตินี่

ฉะนั้นกำลังมีคนข้างนอกนี่
บอกว่าจะแก้อย่างนู้นจะแก้อย่างนู้นจะแก้อย่างนั้น

นั่นคือคนในพื้นที่ยอมรับพรรคประชาชาติ
ว่าจะแก้ไขปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เพราะเขามั่นใจว่าสามารถแก้ไขปัญหา

ไปที่สงขลาไปสุราษฎร์ไปนคร
ขึ้นไปเรื่อย เราจะเป็นสถาบัน
ที่จะพัฒนา ควบคุมทั้งหมด อ่า
โดยความอาของพรรค ของพรรคประชาชาติเบอร์ ค่ะ

สงขลาเนี่ยนะครับ จะมาแก้ปัญหา หนึ่ง สอง

ปีแปดปีคนสงขลาเนี่ยมานั่งอยู่หัวโต๊ะ

คนสงขลานะครับก็แก้ไม่ได้ คุณชิน
คนกรุงเทพก็มานั่งหัวโต๊ะ
ถึงงบประมาณก็แก้ไม่ได้ อะ

เสนอพรบอุ้มอุ้มหายได้

นั่นคือความต้องการของคนท้องที่

ชัดเห็นชัดๆเลย คุณยังปฏิเสธได้ประเด็น

นิดนึง นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป
นี่ครับตอบคำถาม แล้ว นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เอาเอา อันนี้ก่อน

นี่แหละครับตอบคำถามของพรรคประชาชาติแล้ว

ถึงสามารถที่จะเสนอกฎหมายได้
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า

แต่ว่าถ้าไม่ถึง ยี่สิบ คนเสนอพรบได้ไหม

พรรคประชาธิปัตย์ต้องได้ สี่สิบ คนขึ้นไป
ประชาธิปัตย์อาสา แก้ไขกฎหมาย คุณจอมขวัญ

ต่อรอง เรื่องผล ประโยชน์ให้ กับคน ภาคใต้ได้ มากกว่าแน่นอน คุณจอมขวัญ พ รบอุ้ม หายเนี่ยมันผ่าน ไปแล้ว
พรบอุ้มหายมันผ่านไปแล้วแต่ชะลอ

พรบ อุ้ม หายแต่ไม่ใช้ ชะลอ อ่า เข้าใจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน

ทุกพรรคเขาเห็นด้วย นี่หลายพรรค เห็นด้วย ประเด็นระหว่าง
ประเด็น ระหว่างประชาชาติกับประชาธิปัตย์ฉะนั้น
เข้าใจแล้วทั้งสองพรรคนะคะ ไม่คือไม่ไม่ไม่ไม่

ผมที่เป็นรัฐบาลเก่าเนี่ยไม่ ค่อยเห็นด้วย อะอะ

เข้าใจทีนี้ ทีนี้เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ ประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ มันผ่านไปแล้ว ไม่ใช่เสนอ กฎหมาย

เดี๋ยวจัดเวทีแยกให้สองพรรค อ่า

เราสนับสนุนในเรื่องพรบนี้ทั้งหมดนะครับ

ผ่านแล้วใช่ไหมพรบผ่านแล้วใช่ไหม

ไม่ให้ใช้ ไง อะเดี๋ยวเล่า ให้ฟัง เล่าข้อเท็จ จริงให้ฟัง ใช่ เหตุที่ถูก ชะลอเพราะท่าน มีเสียง ไม่มากพอเดี๋ยวนะต้องเกลี่ยแล้วค่ะดร สมบัติ

ประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ
พรรคพลังประชารัฐโดยลุงป้อมนะ คิดทั้งหมดแล้ว
หัวใจก็คืออยู่ที่ประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใ

จะได้มีชีวิตเป็นอยู่
เหมือนภาคตะวันออกของไทย
เหมือนอาในมาเลเซีย

เพราะว่าลุงป้อม สนิทกันกับนายกของมาเลเซีย
เดี๋ยวต้อง คุณหมอกับดรสมบัติเดี๋ยวกลับไปกลับขออภัยต้องให้ เข้าใจตรงกันไหม ผมว่า

คือประเด็นเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่าไม่ได้
ไม่ใช่เป็นไอเดียเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนนะ

ซึ่งอันนี้ รวมไทยสร้างชาติ คุณ คุณจอมขวัญ

หรือว่าพรรคไหนจะพูดเรื่องนี้ไหม
เพราะว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสามจังหวัดแล้วนะคะ

หรือว่าอยากจะเริ่มต้นเรื่องอะไร
อยาก จะให้ พูดถึง ปัญหาของคนใต้พูด พูดเรื่องเศรษฐกิจภาคใต้ดีกว่า

ขออนุญาตเคลียร์ประเด็นที่คุณไอติมได้พูด

จบแล้วประเด็นนี้ ไม่ใช่สิ ถ้าคุณหมอได้ คุณไอติมต้องพูดสิ เพราะว่ามันมีประ
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอแลกกันแลกกันคือเราขอเปิดประเด็นประเด็นอื่นของภาคใต้เพิ่ม

เรื่องเกษตรไหม เดี๋ยวช่วงท้ายช่วงท้ายจะ
นะ อ่า นะคะอ้าว คุณ อรรถวิทย์ นี่ไง ดูนะคุณคุณจอมขวัญคุณ จอมขวัญมันจะได้จบจบไปแล้วผมขอแค่ หนึ่ง นาทีของผมนะฮะ ในเรื่องแล้วแต่ท่านประธานจอมขวัญไปแล้วข้ามไปแล้ว

ไม่เหมือนจับคู่เมื่อกี้เลยคุณ หมอกลับ ขออภัยเดี๋ยวแปะให้มัน คืออ่าคือ

ให้กลับไปอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นของญี่ปุ่นใหม่แล้วกันจบ
แค่นี้ คุณจอม ขวัญ เรา เราเรา คุณจอมขวัญเราไม่มีการเลือกตั้งอะโอเคอะ พาดพิง เขานะ อะ
เราจะส่งเสริมการเลือกตั้งผู้ว่าอยู่แล้ว
แต่เราของเรานิดนึงเรา จะมีการ เลือกตั้งเลขาธิการของสอบต. ดร สมบัติ
ของพรรคประชาชาตินี่มีนโยบายเรื่องนี้ เลขาสบตด้วยซ้ำ อะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวอย่างนี้คุณมาทำให้
แฟร์ดิ ใช่ไหมตอนที่ผมจะพูดรายละเอียดผม ผมผม
ด แล้วผมพูดสั้นๆนิดเดียวใช่ไหมอย่างนี้ คุณจอมขวัญได้แฟร์ ฮะ พี่มาครับ เอา ผมประโยคผมประโยคเดียวเท่ากันก็ได้ผมประโยคเดียว เท่ากันก็ได้ช่วยยก เอานั่งไหนนั่งนี่
อย่างนี้ไม่แฟร์ผมว่า จริงๆ ไม่แฟร์จริง ให้ผมอธิบายแต่ไม่งั้นนะ เอาอย่างนี้ คุณหมอ เดี๋ยวก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณหมอขอนาทีหนึ่ง

กลับมาให้ต้องจบภายในนาทีหนึ่งเชิญค่ะ เอา เอาเรื่องปาก
สิ่งที่กำหนดไว้ยกเว้นสี่อย่างนี้สำคัญนะคุณไอติมครับ
คือไม่ว่าเรื่องทหารศาลเงินตราและการต่างประเทศ
นี่มันคือรูปแบบเหมือนกับผู้ว่าการ รัฐในต่างประเทศ ปกติ
โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือรูปแบบ
ครึ่ง คุณไอติมจะพูดไงก็แล้วแต่แต่จังหวัดเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวนะครับ แล้วทำไมผมถึงไม่สบายใจ ค่ะ
เนื่องจากว่าท่าทีของพรรคก้าวไกลหลายครั้งที่ผมไม่สบายใจ
แต่ว่าอย่างหัวหน้าเฉพาะอย่างหนึ่งสองสมมุตินะฮะ

มันทำให้ผมไม่ไว้วางใจท่าทีของพรรคก้าวไกล
ในการจัดการเลือกตั้งผู้ว่าครับ อ่า ครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับ เนื่องจาก

แล้วก็อีกหนึ่งคนที่มาคือคุณรังสิมัน

แต่เนื่องจากคุณหมอเริ่มก่อน คุณหมอ
พอเขาพูดคุณหมอจะพูดอีกถูกไหมคะเพราะคุณ หมอจะไปคุณหมอแล้วถ้ามันไม่ถูกต้องถ้ามันไม่ถูกต้องผมก็ต้องค้านดิถ้ามันถูกต้องผมก็จะจบอ่างั้นเพราะฉะนั้น คือ กรอบคือแบบนี้ค่ะคุณพริษฐ์พูดเฉพาะเกี่ยวกับก้าวไกล เชิญค่ะ เขาจะ ค้านครับ ผม

นะครับ เอ่อผมแค่ชี้แจงของผมเอาเป็นว่าคุณหมอวรงค์อาจจะไม่สบายใจกับท่าทีก้าวไกล

ยายามอธิบายเพื่อหวังว่าคุณหมอวรงค์และก็ประชาชนที่รับฟังอยู่ที่อาจจะมี

คือคุณหมอวรงค์พูดถึงเรื่องการยกเว้น สี่ อย่าง

เราอธิบายตรงนี้เป็นตัวอย่าง

จุดตัดนะครับในเชิงรัฐศาสตร์จุดตัดระหว่างการเป็นรัฐเดี่ยวหรือสหพันธรัฐ
ก็คือว่ารัฐบาลส่วนกลางนั้นมีอำนาจในการเพิ่มหรือลดการ
กระจายอำนาจไปให้กับท้องถิ่นหรือว่ามลรัฐหรือเปล่า
ถ้าเป็นสหพันธรัฐรัฐบาลส่วนกลางนั้นไม่มีอำนาจในการไปบอกว่า
อันนี้ไม่ใช่อำนาจของคุณแล้ว ไปบอกมลรัฐว่าไม่ใช่อำนาจของคุณแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นรัฐเดี่ยวเนี่ยรัฐบาลส่วนกลางสามารถเพิ่มและลดระดับได้ตลอดตลอดเวลา

ส่วนเพลงที่สองเนี่ยผมก็โดนไล่ไปอ่านหนังสือตลอดเวลานะ
ผมก็รู้สึกไม่รู้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันบอกให้ผมไปอ่านหนังสือของญี่ปุ่น
นะครับแล้วก็ความจริงมีข้อเสนอใน สามร้อย นโยบายนี้อยู่แล้ว

ในการพิจารณาของรัฐสภาเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว
ก็อ่านรายละเอียดตรงนั้นก็จะได้ ได้ข้อมูลที่ชัดเจน
ว่าเราไม่ได้มีการเสนอให้ เป็นรูปแบบรัฐอย่างอื่นใด

ไม่ต้องไปอ่านของญี่ปุ่นอ่านของข้อเสนอก้าวไกลนี่แหละครับ

เท่านี้เพราะว่าต้องเปิดประเด็นอื่นแล้วค่ะ